ที่ผ่านมาเคยได้ยินนะคะเรื่องของกล้องดัมมี่กล้องวงจรปิดทิพย์อะที่แบบ
มีแต่ตัวกล้องแต่ว่า มันมัน มัน มันไม่ ได้เชื่อมอะไรเลยนะ มี กล้องแต่ ถามว่า บันทึกได้ไหมไม่ได้
นะคะล่าสุดนี้ชาวกรุงเทพต้องตะลึงกันอีกครั้งเพราะว่ามันมีท่อทิพย์ด้วย
ทิพย์เห รอ อ้าว ท่อทิพย์แบบมีท่อแต่น้ำไม่ระบาย

แล้วยังมีท่อดัมมี่ด้วย โอ้แล้วคนที่ไปเจอไม่ใช่ใคร
ผู้ว่าชัชชาติของเราโอ้ยแล้วท่าน
ไม่รู้พูดติดตลกหรือว่าเหน็บน้ำนะเออท่อทิพย์เออดีเนอะ

เขาบอกว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นระหว่างที่ท่านชัดชาติเนี่ย
กำลังไลฟ์ผ่านเพจตอนเช้าพอดีก็วิ่งไปที่สวนรถไฟค่ะ
ทีนี้พอผ่านย่านอารีก็ไปเจอพนักงานกวาดถนนคนนี้ค่ะ
ก็เลยสอบถามพูดคุยทักทายถามว่าน้ำท่วมไหม
พนักงานเลยรีบชี้จุดน้ำท่วมเลยบอกว่าเนี่ยมันท่อทิพย์
ทำถนนแล้วไม่เจาะคืนให้ก็มันก็เลยระบายไม่ได้นะคะ
ผู้ว่าก็เลยบอกว่าเดี๋ยวให้พนักงานคนดังกล่าวไปแจ้งที่เขตด้วย
ก่อนจะหันมาบอกกับคนที่รับชมไลฟ์อยู่ว่าท่อทิพย์กรุงเทพ
จากจะมีกล้องดัมมี่แล้วยังมีท่อดัมมี่ด้วยนะคะ
ไลฟ์นี้เนี่ยมีคนเข้าชมเกือบห้าแสนวิว
มีคนมาคอมเมนต์แสดงความเห็นกว่าสองหมื่นคนนะคะ

รับรับประกันได้ว่าในส่วนของคอมเมนต์นั้นคงไปในทิศทางเดียวกัน